ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
ชาวไทยเน้นว่าชาวไทยนะจะสามารถลงทุนในการปลูกกัญชา
เพื่อทางการแพทย์ได้หรือไม่
แต่ว่ามันก็มีข้อกำหนดหลายข้อนะคะ
อย่างแรกที่บอกไปจะต้องเป็นคนไทยเท่านั้น

ระบบปิดนี่แหละเขาบอกว่าใช้เงินทุนเยอะ
เราต้องทำแบบนั้นไหมและการคัดเลือกสายพันธุ์เป็นอย่างไร
มีการชี้แจงออกมานะคะจากองค์การเพศรัชกรรมนะคะ
รองศาสตราอาจารย์วิเชียนเกียรตินิจการ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกและปรับปรุงพันธุ์พืช

ในฐานะผู้เชี่ยวชาญชี้แจงแบบนี้ค่ะ
กัญชาที่นำมาใช้ในการแพทย์จะต้องใช้เพียงส่วนตัวเมียเท่านั้น
การใช้สายพันธุ์ลูกผสมก็ต้องเป็นลูกผสมเท่านั้นที่มีคุณภาพ
เป็นไปตามความต้องการการใช้ของทางการแพทย์โดยแต่ละโรค
ที่จะทำการศึกษาวิจัยและสาเหตุที่ต้องปลูกกัญชาในอาคาร
มีการควบคุมอุณหภูมิแสงที่เหมาะสมเนื่องจากเป็นการผลิตสาร
สกัดต้นแบบกัญชาทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีระบบรากลอย
ซึ่งเป็นระบบหนึ่งในระบบการปลูกกัญชาเกรดมาตรฐานทางการแพทย์นะคะ
นางสิรินุชชีวันพิสารนุกูลรองผอองค์การเภสัชกรรมเปิดเผยว่า
กัญชาต้องดำเนินการตามมาตรฐานสองแบบคือ
มาตรฐานทางการแพทย์และกัญชาจัดว่าเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้าดังนั้น
แนวทางการจัดการจึงต้องมีความระมัดระวังและรัดกลุ่ม
เกษตรกรที่คิดจะปลูกต้องคำนึงถึงมาตรการทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ส่วนผลผลิตกัญชาล็อตแรก ดรเภสัชกรหญิงนันทการสุวรรณปิตกุล
เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาองค์การเพศรัชกรรมเปิดเผยว่า
ได้ผลผลิตประมาณ สองพันห้าร้อย ขวดค่ะ ทั้งหมดนี้จะถูกนำไปวิจัยทางคลินิก
พัฒนาทดลองรักษาผู้ป่วยตามที่แพทย์กำหนดต่อไป
แต่นายชัยรัฐตันติวงการตัวแทนผู้ประกอบการธุรกิจเครื่องเย็นจังหวัดพิษณุโลก
มองเรื่องนี้ว่าการที่รัฐบาลอนุญาตให้ประชาชนปลูกกัญชาได้
ภายใต้เงื่อนไขต่างที่บอกไปดูแล้วไม่เปิดกว้าง
ที่สมัยก่อนชาวบ้านจริงเขาก็ปลูกอยู่แล้วปลูกในดินปกติเนี่ย
และรูปแบบการปลูกต้องมีการลงทุนเยอะ
แนะนำว่ารัฐบาลควรเปิดกว้างให้มากขึ้นกว่านี้หน่อย
เพื่อให้ประชาชนสามารถปลูกกัญชาเพื่อรายได้ต่อไป
แต่กฎหมายเขามีความเข้มแข็ง

ถ้าให้ปลูกแล้วมีการลักลอบ สูบเองอย่างนี้ นั่นสิ
ทำยังไงต้องเข้มแข็งกว่านี้ด้วย
เป็นเรื่องใหม่ที่เรายังต้องศึกษากันไปทีละขั้นตอนด้วยนะคะ